ต้นด้วยเหตุการณ์ที่เชียงใหม่นะฮะไม่น่าเชื่อนะครับคืนที่ผ่านมา
เจอกันก็แม่คุยกันไปคุยกันมา
คุยกันไปถึงเรื่องบาดหมางเดิม

ทางเจ้าภาพเนี่ยเขาบอกขอเชิญออกด้านนอกดีกว่า

สุดท้ายเนี่ยมีฝั่งนึงเนี่ยยิงเขาตายนะฮะ ค่ะ
แต่ตอนนี้มามอบตัวบอกว่าปืนลั่น บอกว่าปืนลั่นนะฮะ
นี่คือที่เกิดเหตุนะครับสพสรรปะตองไปตรวจสอบนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุเมื่อคืนนี้ ว่ามีผู้ที่ไปยิงกันเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวรพลดีทิพย์ชื่อเล่นชื่อต๋อย อายุสี่สิบหกปี
เสียชีวิตอยู่ที่ บริเวณพื้นที่จัดงานศพ ในหมู่บ้านสรรหาว
หมู่ที่สิบตำบลบ้านกลางอำเภอสรรป่าตองนี่นะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุคือนายกรอบโชคกันทตุลอายุห้าสิบห้าปี
หลังจากยิงเขาแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ก่อนจะมามอบตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ
พร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกที่ใช้ก่อเหตุ
นี่คือผู้ต้องหานะครับ นายกอบโชคกันทตุลอายุห้าสิบห้าปี
นี่นะฮะนี่คือปืนที่ใช้นะครับ
คือถ้าย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
นายวรพลถูกยิงเสียชีวิตอยู่ริมถนนใกล้กับที่จอดรถนะฮะ
แถวนั้นเป็นจุดจอดรถของคนที่จะมางานศพนะครับ
กระสุนเนี่ยไม่ทราบชนิดนะฮะกระสุนนี่เข้าปากทะลุท้ายทอยนะครับ
คือที่เข้าปากแล้วก็ทะลุท้ายทอยออกไปเลยเนี่ย
ถึงขั้นฟันร่วงเกือบหมดปากอะ เหมือนยิงกรอกปากก็ว่าได้
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายวรพลผู้ตายเดินทางมาร่วมงานศพของคนในหมู่บ้าน
หลังจากที่พระสวดศพเสร็จ เขาก็ตั้งวงดื่มสุรากันต่อ
นายกรอบโชคนี่เป็นรุ่นพี่ในหมู่บ้านนะฮะ
นายกรอบโชคอายุห้าสิบห้านายวรพลอายุสี่สิบหก
นายกรอบโชคเนี่ยเขาก็มางานศพด้วย
เขาก็ไปร่วมวงเล่าด้วยทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยแม่
ปกติเป็นคู่อริเก่ามีเรื่องบาดหมางกันอยู่แล้ว
มาเจอกันในวงเล่าค่ะเริ่มมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
ถึงขั้นชกต่อยกันในงานนะฮะ
เจ้าภาพเนี่ยเจ้าของงานศพเนี่ยเขาก็เลยเชิญทั้งคู่บอก
ช่วยออกจากงานไปเถอะนะจะไปทะเลาะกันที่อื่นอะไรยังไงก็ไป
ชาวบ้านบอกว่าก็เห็นทั้งคู่เนี่ยเขาก็ออกไปอยู่กันที่ด้านหน้างาน
ทะเลาะกันอยู่ที่ลานจอดรถด้านหน้างาน
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นคนที่งานก็เลยวิ่งออกไปดู
พบว่านายวรพลถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะฮะ

ส่วนนายกรอบโชคเนี่ยหลบหนีไป

ก่อนที่เช้าวันนี้นายกรอบโชคจะมามอบตัว

นายกรอบโชคสารภาพว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเขาลงมือก่อเหตุยิงนายวรพลจริง
ทำไปเพราะว่าเคยมีปัญหากันมาก่อน
ทีนี้ผู้ต้องหาอ้างว่า
คู่กรณีก็คือนายวรพลเนี่ยหาเรื่องเขาเป็นประจำ
เมื่อคืนนี้มาเจอกันในงานศพก็มาหาเรื่องเขาอีก ค่ะ
คือความจริงเนี่ยไม่ใช่ถูกไล่
ออกจากงานศพนะ คือนายกรอบโชคเนี่ย
เขาอ้างว่าผมนี่แหละเป็นฝ่ายเดินหนีออกมาจากงาน
แต่นายวรพลผู้ตายเนี่ยยังเดินตามมา
มาหาเรื่องอีกแล้วก็มีการยื้อแย่ง
ปืนกันเกิดขึ้นจนกระทั่งปืนเนี่ย
มันไล่ใส่มันลั่นใส่วรพลเขาจนเสียชีวิต
ทีนี้พอปืนลั่นใส่เขาแล้วเขาก็เสียชีวิตเนี่ย
ตัวเขาเองก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไง

เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจยิงนะฮะ
ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมีนะยอมรับว่ามีปัญหาความขัดแย้งกัน
มันเป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วแต่ไม่ได้ตั้งใจยิง
เคยมีปัญหามาก่อนเพราะ มันเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทในงานถ้าผมดีจะกลับบ้าน

ทำร้ายผมระแวงคู่อริ
กัน ไม่คนตาย ครับ คู่อริคือใคร คนตายไหมคู่อริอะ คือมีปัญหากัน
นานแล้ว ส่วนมากเป็นเรื่องอะไรครับที่มีปัญหา เรื่องเท่า
วาทกันนั่นแหละ เออธรรมดา
แต่แต่มันปืนมันลั่น

ไม่ตั้งใจครับผมขอโทษครอบครัว ผู้ตาย ผมขอโทษด้วย ผมไม่ได้เจตนาแค่
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ

เพราะว่าเขาไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้แล้ว

แล้วมีการยื้อแย่งปืนกันแล้วปืนลั่น
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะ
ผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะให้การอย่างไรก็ได้
ทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
นี่พันธุ์ตำรวจเอกเอกพงศ์ชัยวงศาย
เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้แจ้งข้อหากับนายกรอบโชคนะครับ
ผู้ต้องหาก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะฮะเพราะว่าปืนที่ใช้
เป็นปืนไม่มีทะเบียนด้วย นายกอบโชค ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพนะครับ บอกว่าไม่ต้องการไปเผชิญหน้ากับ
ญาติของฝั่งผู้ตาย นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวที่ห้อง
คุมตัวผู้ต้องหาของสพสรรปะตอง เดี๋ยวจะฝากขังที่
สารจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป คือเขาปฏิเสธการทำแผน คือ
มุมหนึ่งของคำรับสารภาพเนี่ยเวลาไปทำแผนเนี่ยมันจะ
เห็นชัดค่ะอย่างที่คุณบอกว่าเขาเดินตามมามาหาเรื่อง
ผมอีกแล้วมีการยื้อแย่งปืนกันเกิดขึ้นคำถามคือว่าเอา
คุณพกปืนมาแล้วไปยื้อแย่งกันตอนไหน แล้วทำไมคุณถึง ค่ะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเพื่อจะอะไรถึงมีการยื้อแย่งกัน
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับแต่เขาปฏิเสธการทำแผนแต่ก็
เอาล่ะก็คุณก็ยิงเขาตายนั่นแหละ อ่าก็เป็นคดีความก็เป็น